เขาบอกว่าลักษณะของราชรสมาเกยเนี่ย
เลขทะเบียนเนี่ยมันนักมันมักจะมีโชคครับ
ไปดูว่าราชรสมาเกยยังไงฮะ

จากริมถนนสายวิเชียรบุรีน้ำร้อนตะบนท่าโรง อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
เมื่อวานนี้นี่เองรถกระบะอิซูซูสีเทาครับทะเบียนป้ายแดงกไก่ศูนย์เก้าสองห้ากรุงเทพมหานคร
พุ่งชนรั้วกำแพงทะลุเข้าไปถึงตัวบ้านเลย
เพราะดีที่เจ้าของบ้านและคนในบ้านไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ส่วนคนขับรถกระบะและผู้โดยสารอีกสามคนรวมกันเป็นสี่คนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ซึ่งเขายอมรับว่าหลับในนะฮะจึงยินยอมชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมด
ขณะที่เพื่อนบ้านพอทราบข่าวมาเลยครับมาไม่ได้มาถามว่ามีใครเจ็บหรือเปล่านะ
อันนี้ทะเบียนบ้านเลขที่ใช่ไหม

แล้วก็มาถามทะเบียนรถคันเกิดเหตุนะครับ

อย่างที่ผมบอกครับชาวบ้านชาวบ้านเขาเชื่อกันว่า
ลักษณะราชรสมาเกยแบบนี้
มันอาจจะถูกก็ได้นะฮะ

คุณผู้ชมไปต่อที่จังหวัดชลบุรีค่ะ กู้ภัยเหนื่อยเลยนะคะ งานนี้เห็นไหมนั่นน่ะสองตาสี่ขาเจ้าแมวเหมียว อยู่อย่างนั้นอะสองวันสองคืนแล้วค่ะ ตอนแรกเจ้าของคิดว่า
ออกมาเองออกมาไม่ได้ต้องตามกู้ภัยแล้วค่ะ
สุดท้ายกู้ภัยต้องช่วยเหลือนะคะ

ห้องเครื่องของรถกระบะอิซูซูสีขาว

ขอไข่สองห้าหกหกชนบุรี
ขอบคุณมากที่โฟกัสให้ค่ะระหว่างนั้นลูกแมวเนี่ยคือตอนที่กู้ภัยไปถึงตกใจค่ะ
พยายามมุดหนีหลบไปตามซอกต่างภายในรถก็เลยทำให้กู้ภัยต้องใช้เวลาร่วมแล้วกว่าหนึ่งชั่วโมง
สามารถช่วยเหลือแมวเมียวเมียวเหงาออกมาได้สำเร็จนะคะ สภาพอิดโรยค่ะ หิวโซค่ะ
กู้ภัยใจดีต้องเอาอาหารแมวสำเร็จรูปเนี่ยมาให้กินเบื้องต้นก่อน เบื้องต้นพบว่าแมวตัวนี้เป็นลูกแมวเพศเมีย
ซึ่งทีมกู้ภัยบอกว่าจะนำตัวเนี้ยแมวตัวนี้ไปเลี้ยงดูต่อที่บ้านดูสิตัวนิดเดียวเองอะเอ็นดูโถลูก
ส่วนคุณจิตวิสุทธิ์ศรีวิวัฒน์อายุ ยี่สิบเก้า ปีเจ้าของรถกระบะบอกว่าได้ยินเสียงลูกแมวเนี่ยอยู่ในห้องเครื่องมานาน สองวัน สองคืนแล้วนะ
ตอนแรกเนี่ยเขาคิดว่าแมวเนี่ยมันจะออกมาเองแต่ไงไม่ยอมออกมานะคะสุดท้ายตัดสินใจต้องโทรแจ้งกู้ภัยมาให้การช่วยเหลือ
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวแมวมันจะได้รับบาดเจ็บแล้วก็ เชื่อลึกว่าแมวตัวนี้นั้นไซส์มาให้โชคจากทะเบียนรถของเขานั่นแหละ
โอ้โหป้ายแดงสองคันแล้วนะครับ
ข่าวต่อไปนี้ไม่รู้ว่าจะได้โชคหรือเปล่าถ้าทั้งสองท่านเปิดห้องนอนไปแล้วไปเจอกับเจ้าตัวนี้แลบลิ้นปิ้นตาขู่ใส่ฟ่อฟ่อฟ่อเนี่ย เจ้าของ บ้านจะได้โชคไหม งูเห่าสิครับ นะฮะ โอ้ ฮะ เออ ค่ะ
มันแลบลิ้นทักทายผม อยู่ข้างตู้วางรองเท้าในห้องโถงในห้องรับแขกเหมือนกำลังจะบอกว่ามาดิมาจับดินี่นี่เห็นไหม
มันแลบลิ้นจริงด้วย มันแลบลิ้นแบร่อย่างเงี้ยฮะเออถ้าเกิดเป็นภาษามนุษย์ก็คือ
ไม่ให้จับล็อกแลบลิ้นปิ้นตาใส่แบบนี้
กู้ภัยไปถึงนะฮะต้องเอาเหล็กหนีบถุงพลาสติกแล้วก็สายไฟออกมา
เปิดทางก่อนเปิดทางให้มันเห็นหน้าชัด
งูเห่ามันก็ยังชูคอแลบลิ้นขู่ใส่ฟ่อแบบนี้นะตามสัญชาติยานของงูมันแหละครับ
นะจากนั้นกู้ภัยก็เอาเหล็กคีบคองูออกมาแต่พอนำออกมานอกบ้านเสร็จปุ๊บ
นะฮะเพื่อจะไปใส่ถุงงูเห่าตัวนี้มันดิ้นหลุดสิคุณผู้ชม
นะฮะก็ต้อง จับกันใหม่จ้าละวันมันก็ยังขู่ต่อทีนี้ขู่ใส่กู้ภัยซ้ำอีก
ต้องเอาตะขอเหล็กเนี่ยประคองค่อยใส่ถุงช้านะแล้วก็นำไปปล่อยไกล
นะฮะต่อไปทางด้านของเจ้าของบ้านครับเป็นตำรวจเกษียณอายุราชการ
ชื่อว่าพันธุ์ตำรวจเอกเรืองฤทธิ์อายุหกสิบเอ็ดปีคุณอายุหกสิบเอ็ดนะ
บ้านเขาบ้านเลขที่สิบหก อายุเขาหกสิบเอ็ดเอออะไรมันจะขนาดนั้นล่ะ
นะฮะอยู่ที่จังหวัดสระบุรีเขาบอกว่าโอ้ตอนบ่ายตื่นนอนขึ้นมา
เปิดประตูออกมาจากห้องนะฮะไปเจอมันเลื้ออยู่ในบ้านนะฮะ
พยายามจะหาไม้เขียไม้ตีมันแต่มันก็ชูคอขู่ใส่แบบนี้ก็ไม่ไหวแล้วฮะ
กลัวมันกลัวมันฉกดูดิเออแลบลิ้นใส่
ก็เลยต้องแจ้งกู้ภัยมาเขาบอกว่าถ้างูเข้าบ้านเขาว่าให้โชคอะนะ
อายุเขาเลขที่บ้านเขาก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ